ปีที่แล้วก็จำบรรยากาศได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ
ซึ่งสาวงามที่ได้ครองตำแหน่งต้องบอกเลยนะคะว่าครบเครื่องในเรื่องของความสวย
คมภาพพจน์ภาพลักษณ์นะคะ
แล้วก็ได้ทำหน้าที่ในหนึ่งปีที่ผ่านมาได้ดีเยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะ
ชื่อและตำแหน่งนี้มาพร้อมกับความภาคภูมิใจ และเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของศศิ
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา

ภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากกองประกวดอย่างเต็มภาคภูมิและเต็มความสามารถ
การได้รับโอกาสและความไว้วางใจให้สวมสายสะพายไทยแลนด์
ได้มีโอกาสทำหน้าที่เผยแพร่วัฒนธรรม
แสดงทัศนคติที่ดีของผู้หญิงไทย ให้ชาวโลกได้ประจักษ์
และยังถือเป็นหน้าที่และเกียรติยศอันสูงสุดในชีวิตของศศิและครอบครัวสินทวี
ในโอกาสนี้ศศิต้องขอขอบพระคุณ
ขอบคุณครอบครัวสินทวี ที่ให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างศศิตลอดเวลา
และที่สำคัญที่สุดขอบคุณแฟนนางงามทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและให้กำลังใจ
ให้แรงเชียร์ศศิมาโดยตลอด
และอีกไม่กี่นาทีต่อไปนี้ จะมีอีกหนึ่งสาวงามบนเวทีแห่งนี้ ที่กลายเป็นผู้หญิงที่มีมากกว่าความสวย
ขอให้ตั้งใจและสนุกสนานกับการปฏิบัติภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากกองประกวด
และขอให้ประสบความสำเร็จกับการเป็นตัวแทนประเทศไทย
ขอให้นำชื่อเสียงและเกียรติยศอันสูงสุดมาสู่พี่น้องประชาชนชาวไทย และประเทศไทย
ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบพระคุณค่ะ
คุณศศิสินทวีครับ
นับถอยหลังอีกไม่ถึงชั่วโมงเลยนะคะ
ตอนนี้ค่ะเรายังเหลืออีกหนึ่งโชว์พิเศษนะคะ ที่สาวงามทั้ง สิบสอง ท่านจะปรากฏตัวในชุดราตรีค่ะ
คงต้องบอกซินดี้ไว้ตรงนี้นะครับว่าผมเนี่ยประเมินด้วยสายตาเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นด้วยส่วนสูง บุคลิกภาพ รวมไปถึงความมั่นใจนะครับ
จากผู้เข้าประกวดเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนครับ
แม่คุณพีเค คุณนี่แฟนนางงามตัวจริงเลย
ไม่ใช่ครับผมแฟนนางแบบแต่ว่าชื่นชมนางงามครับ
ขออนุญาตเปะปากมองบนแป๊บนะคะ
เข้าเรื่องกันนะคะ ข้
ทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับ สิบสอง สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
บ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
สวัสดี
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปลุ่มมือต้อนรับ๑๒สาวงามในชุดราตรีได้เลยค่ะ

แต่เพิ่งรู้ว่าพวกเธอพอใส่ชุดราตรีแล้ว
สวยยิ่งกว่า ปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเธออีกหนึ่งรอบครับ
สวยสง่าจริง ๆ เลยนะคะ
แต่ละนางจัดเต็มมามาก ๆ เลยนะคะ
Inner สายตาสะกดคนดูทั้งหอ
แล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่กำลังชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
และต้องขอขอบคุณชุดราตรีพร้อมเครื่องประดับ
เอาละครับเรามาเข้าสู่รางวัลต่อไปกันดีกว่านะครับ
ซึ่งตัดสินจากผู้ที่ถ่ายภาพออกมาสวยที่สุดครับ
และในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณฟิลิปชยรักษ์
ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารศิลปิน สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี

ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับท่านครับ
จะได้รับโล่รางวัลพร้อมสายสะพายเป็นรางวัลค่ะ

หมายเลขเก้าค่ะ น้องน่ารักนางสาว อุรชาพัฒน์เดชะเบญจานนท์ค่ะ
ครอบครัวอยู่ตรงนี้เลยนะครับ

ยง กองเชียร์หน่อยค่ะครับ
และขอขอบคุณคุณฟิลิปจากไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ

ยังมีอีกหนึ่งรางวัลนะครับมาจากคะแนนโหวตเหมือนกันเลยนะครับ
แต่เป็นรางวัลที่เกิดจากคะแนนโหวตของทุกคนทางบ้านนั่นเองนะครับ
ในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณพงศกรคอวนิชครับ
สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้จะได้รับโล่รางวัลพร้อมสายสะพาย
เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
ผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตจากผู้ชมทางบ้านสูงที่สุด
ได้แก่หมายเลข
แฟนคลับอยู่ไหนครับส่งเสียง

หมายเลขแปดค่ะ โบนัสพัทยาพงไทย

ไม่ได้บอกว่ามากที่สุดครับแต่บอกว่าใหญ่ที่สุดครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณพงศกรด้วยนะครับ และขอบคุณคุณอิงฟ้าเกตคำครับ
การแข่งขันของเราเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
สำหรับช่วงต่อไปนะคะก็เป็นรอบแสดงทัศนคติของสาวผ่านการตอบคำถามนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเวทีนี้เราเชื่อว่าผู้หญิงมีมากกว่าความสวยนะ
เพราะฉะนั้นรอบนี้เป็นรอบที่สำคัญมาก ๆ เพราะว่าจะมีผลต่อการตัดสินในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
สวยอย่างเดียวไม่พอต้องมีไหวพริบและมีความรู้รอบตัวช่วงหน้าถึงเวลาตัดสินครับ